มาดูเหตุยิงกันเกิดขึ้นเมื่อเช้านี้

เพราะว่าคนร้ายขับรถเก๋งสีดำ
ประกบยิงรถเก๋งสีขาว

และทำให้ถูกผู้หญิงคนหนึ่งที่ตั้งคันสามเดือนได้รับบาดเจ็บนะครับ
ขณะที่คนขับรถก็ถูกกระสุนที่หัวไหล่ขวาเป็นรอยถลอก
ระบุว่ามือปืนคาดว่าเป็นคู่อบริที่ตามมาทำร้ายกันนะครับ
เหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อเวลาหกนาฬิกาสามสิบนาที

น้ำตกนางกรองตำบลสาบริกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายยกนะครับ
ซึ่งทางตำรวจภูทรเมืองนครนายกได้รับแจ้งเหตุ
มีเหตุไล่ยิงกันมีผู้ได้รับบาดเจ็บ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณปากซอยสวนหงพัฒนา
หมู่ที่สองตำบลสาบริกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก
เจ้าหน้าที่ก็รุดไปยังที่เกิดเหตุ

สถานีตำรวจภูทรเมืองนครนายกนะครับ
ทะเบียนกรุงเทพมหานคร ถูกยิงเข้าที่กระจกข้างขวาด้านคนขับสองนัด ฝากระโป
รถหนึ่งนัด แล้วก็กันชนด้านหน้ารถอีกหนึ่งนัด รวมสี่นัดนะครับทราบชื่อคนขับรถยนต์ ฮอนด้าสีขาวคนนี้คือนายทิติรัตน์ทรัพย์ประกอบอายุ ยี่สิบสาม ปี

เพราะว่าถูกยิงที่หัวไหล่ขวา
แต่ว่าบาดเจ็บเล็กน้อยเป็นแผลถลอก
ส่วนแฟนสาวนะครับก็คือนางสาวนิตยาด้วงทอง
อายุยี่สิบหกปีที่นั่งมาคู่กัน
ถูกยิงเข้าที่ข้อมือข้างขวาได้รับบาดเจ็บ
ส่วนเพื่อนที่นั่งมาด้วยกันอีกคนนึง
ก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนครนายก
เพราะว่าผู้หญิงที่ถูกยิงคนนี้

เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
แล้วก็คนขับรถก็เล่าให้ตำรวจฟัง
บอกว่าได้ขับรถมาเที่ยวพร้อมกับเพื่อนสามคัน
คือรวมตัวกันมานะสามคันระหว่างขับรถมาหาที่พักนะครับ
โดยรถของเขาขับตามหลังมาเป็นคันที่สอง
เพราะว่าพวกเขาจะมาเที่ยวกันที่นครนายกแห่งนี้
ก็ออกเดินทางมาจากจังหวัดสระบุรี

เพื่อมาเที่ยวที่เขื่อนขุนด่านปราการชนที่นครนายก
เมื่อมาถึงที่นครนายกนะครับได้ขับรถตระเวนหาที่พักแต่ยังหาไม่ได้นะ
ก็เลยขับรถยนต์เลยวัดสวนหงมาขาขึ้นตัวเมืองนครนายก
พอมาถึงปากซอยสวนหงพัฒนานี่แหละครับ
ขับขึ้นมาประกบแล้วก็ยิงเข้าใส่กระจกฝั่งคนขับ
ทะลุกระจกมาถูกที่หัวไหล่ของตนเองซึ่งเป็นคนขับถลอก
แล้วก็ไปถูกตัวผู้หญิงซึ่งท้องสามเดือนเข้าให้นะครับแล้วก็ได้รับบาดเจ็บนะครับ
ส่วนคนร้ายทางคนขับรถที่ได้รับบาดเจ็บ
ก็คาดว่าเป็นคู่อบริที่มีเรื่องกันมาก่อน
เป็นคนในพื้นที่จังหวัดสระบุรีโดยขอไม่เปิดเผยรายละเอียด
แต่จะให้ปากคำกับตำรวจเท่านั้น
เพื่อจะได้ติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีครับ
ประมาณสามสี่นัด
แล้วโดนเราได้รับบาดเจ็บไหม
ก็เฉียวครับเฉียวที่แขน
ตอนนั้นเราเห็นไหมครับว่ามีรถขี่มาเนี่ย
เป็นรถลักษณะยังไง
รถเก๋งน่าจะมาสด้า สีดำ
ก่อนหน้านี้เราเคยมีเรื่องมีปัญหา

ที่ที่พื้นที่ไหนครับ ก็
แถว คาบเรียน
นี่แหละครับคือรถกันมาสามคันนะคุณ

แต่รถของผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นคันที่๒
และในรถเขาจริงมีคนนั่งอยู่๓คนนะ
คือตัวเขาเองคนขับนะครับแล้วก็แฟนเขา
ซึ่งตั้งคันสามเดือนที่ถูกลุกหลงไปด้วย
แล้วก็มีหญิงสาววัย ยี่สิบเอ็ด ปีนั่งอยู่หลังรถนั่งอยู่เบาะหลัง
แต่ตอนเกิดเหตุหลับอยู่นะครับ
เมื่อได้ยินเสียงปืนตื่นขึ้นมาตกใจ
แต่เคราะห์ดีที่เธอรีบนอนไปในแนวราบไงคุณ
จึงไม่อยู่ในวิถีกระสุนนะครับ
คือตำรวจนะครับก็สอบสวนแล้วก็ตำรวจก็ทราบว่า
คนขับรถคันนี้คือนายทิติรัฐ ไปเที่ยวสถานบันเทิงแห่งหนึ่งในจังหวัดสระบุรีมา
แล้วเกิดมีเรื่องกันแล้วก็คู่กรณีก็ขู่อาฆาตไว้นะครับและหลังจากนั้นนายทิติรัฐเนี่ยก็ชวนเพื่อนๆ
ที่นครนายกขับกันมาสามคน
ก็คาดว่าน่าจะถูกคู่อบริตามมาจากสระบุรี
แล้วก็มาประกบยิงก่อเหตุครั้งนี้นะครับ
ตำรวจสพเมืองนครนายกได้เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ก็พบปลอกกระสุนปืนไม่ทราบขนาดห้าปลอก

พร้อมจะส่งไปให้กองพิสูจน์หลักฐานตรวจสอบ
โดยจะสืบสวนติดตามจับกลุ่มมือปืนรายนี้
มาดำเนินคดีต่อไปนะครับ